หลังจากที่ปปงไม่สามารถที่จะดำเนินการเอาผิด
เพราะว่าประเทศไทยยังไม่มีกฎหมายเอาผิดผู้ที่คิดจะหลีกเลี่ยงภาษี
ล่าสุดครับวันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
เห็นชอบให้มีการแก้ไขพระราชบัญญัติเพิ่มเติม
ประมวลรัษฎากร ให้อำนาจอธิบดีกรมสรรพากรยึดอายัดทรัพย์ได้ทันทีนะครับ
หากพบหลักฐานการหลีกเลี่ยงภาษีและช่อกงภาษี
พร้อมเพิ่มให้เป็นหนึ่งในมูลฐานความผิด
ว่าด้วยการป้องกันแล้วก็ปราบปรามการฟอกเงินแล้ว
ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบนะครับในหลักการร่างพรบ.
แก้ไขเพิ่มเติมประมวลรัศดากรแก้ไขเพิ่มเติม
กรณีการหลีกเลี่ยงการเสียภาษีและช่อกงภาษี

กำหนดให้ความผิดเกี่ยวกับการหลีกเลี่ยงหรือพยายามหลีกเลี่ยงการเสียภาษีอากร
ช่อกงภาษีอากรให้เป็นมูลฐานความผิดตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน
โดยให้อำนาจอธิบดีกรมสรรพากรยึดหรืออายัดทรัพย์ชั่วคราว
หากพบหลักฐานที่เชื่อได้ว่ามีความพยายามหลีกเลี่ยงภาษีช่อกงภาษีในรูปแบบต่างๆ
นอกจากนี้ยังอนุญาตให้แลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกรมสรรพากรและสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินได้ด้วย
ทางนี้ก็เพื่อป้องกันบุคคลที่มีพฤติกรรมเลี่ยงภาษีตั้งแต่ต้นทาง
โดยคณะรัฐมนตรีเห็นชอบร่างกฎหมายฉบับนี้แล้วนะครับ
ก็จะส่งให้สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาตรวจพิจารณา
และส่งให้สภานิติบัญญัติแห่งชาติพิจารณาต่อไป
โดยเป็นการแก้ไขกฎหมายเพื่อรองรับการปฏิบัติตามมาตรฐานสากล
ซึ่งก็จะทำให้ประเทศไทยได้รับการยอมรับจากนานาประเทศ
ด้านการป้องกันและปรับปรามการหลีกเลี่ยงภาษี
และทำลายระบบภาษีมากขึ้น
และยังเป็นการเพิ่มความสามารถในการป้องกัน
และปราบปรามการหลีกเลี่ยงภาษีของกรมสรรพากรได้อีกทางหนึ่งด้วยครับ